คุณผู้ชมคะลอยกระทงปีนี้ไม่ต้องถามว่าไปลอยที่ไหน

ชวนคุณผู้ชมไปลอยกระทงค่ะวันนี้มีบรรยากาศลอยกระทงนี่หลายจังหวัดเลยนะ
เชียงใหม่ก็มีร้อยเอ็ดก็มา ร้อยเอ็ดยิ่งใหญ่
โขทัยนี่เขาจัดแบบต่อเนื่องยาวเลยนะ อลังการ
ใช่ค่ะงั้นไปเริ่มที่เชียงใหม่กันก่อนเลยนะคะ
บรรยากาศลอยกระทงที่เชียงใหม่เป็นยังไงกันบ้างนี่ แม่น้ำปิง
ใช่ค่ะแล้วดูสิคือมันเหมือนกับความคึกคักทุกอย่างกลับมา
อย่างหนึ่งต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิดก็ดีขึ้นด้วย
นี่คือบรรยากาศงานประเพณีเดือนยี่เป็งค่ะ ตรงริมแม่น้ำปิงหน้าเทศบาล
ลอยกระทงเล่นดอกไม้ไฟริมสองฝั่งแม่น้ำปิงนะคะ
ช่วงยามค่ำคืนแล้วก็มีการแสดงพวกประเพณีวัฒนธรรมล้านนาเนี่ย
หาชมได้ยาก แล้วอีกจุดหนึ่งนะ ที่เขาได้รับความสนใจไม่แพ้กันเลย

องแม่ข่าค่ะเขาเอาโคมไฟเนี่ยมาประดับมาติดเอาไว้ประดับอยู่ริมคลองเอากระทงสีชมพูแบบเนี้ย มาลอยเอาไว้ แล้วอากาศช่วงนี้ เชียงใหม่อากาศเย็นด้วยคุณ คลองตรงนี้เนี่ยใครที่แบบเคยดูข่าวเราแล้วเคยนำเสนอบอกว่าคลองนี้มันเหมือนคลองโอตารุในญี่ปุ่นไงแ ล้ว ใช่ ตรง จุดนี้เลยครับ อือฮึอ่าฮะใช่ฮะ คลอง แม่ข่านี่นี่คลอง แม่ข่านะ ฮะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเชียงใหม่นะคะ ใช่สวยงามนะคุณนะแล้วที่คลองแม่ข่า
เขาไม่ต้องลอยกระทง ตรงตลิ่งนะคุณนะเขามีรางน้ำให้ทุกคนปล่อยกระทงลงไป
เออสะดวกง่ายแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูความยิ่งใหญ่ของร้อยเอ็ดโอ้โหอลังการมากทีมข่าวของเรา
ต้องบินโดรนขึ้นไปถ่ายทำเลยเพราะที่นี่เขามีการฟ้อนรำวงสมาน้ำ
คืนเพ็งเสงประทีปครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดในช่วงเทศกาลลอยกระทงแบบนี้
คุณดูสิปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการนะฮะสำหรับการรำวงสมาน้ำเนี่ยนะครับ
เป็นท่ารำเอกลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่อ่อนช้อยงดงาม
คุณดูสินี่ทีมข่าวบินโดรนเห็นทั้งแสงไฟเห็นทั้งนางรำอลังการแบบนี้นะฮะ
แสงสีเสียงสื่อผสมและการประกวดธิดาสาเกตนครด้วยสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะฮะ
จะมีการอัญเชิญพระประทีปและถ้วยรางวัลพระราชทานและการจัดขบวนแห่ร่วมงานประจำปีสมาน้ำ
คืนเพ็งเสงประทีป สิบสอง หัวเมืองร่วมสมัย สิบสอง ขบวนนะครับ
เพื่อเป็นการสืบสารงานประเพณีวัฒนธรรมอันสวยงามและยิ่งใหญ่ของร้อยเอ็ด
คุณอลังการจริง ใช่แล้วก็ที่ฉันเห็นนะที่ฉันมาดู
มันมีความหมายเขาแปลว่าขอขมาน้ำเอาอย่างคืนเพ็ง
ก็คือคืนวันเพ็ญเจ๋งคือการประกวดประทีปคืออะไร

เพราะว่าที่นี่เขาก็จัดกันแบบยิ่งใหญ่เหมือนกันนะที่สุโขทัย
กิจกรรมลอยกระทงริมน้ำแล้วคุณสืบสกุล

แล้วมีการเอางานฝีมือที่หาชมยาก
สำนักศิลปากรที่หกสุโขทัยมาโชว์ด้วย

ใครที่มาลอยกระทงเนี่ยเขาบอกว่าอยากชวนใส่ชุดไทยมาเลย
แล้วอย่าลืมนะเวลาโพสต์ลงโซเชียลใส่แฮชแท็กด้วย
ลอยกระทงสุโขทัย แล้วก็แฮชแท็กสุโขทัยไทยไทยครับ

ไปรับของที่ระลึกจากทททสุโขทัยได้เลยค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นการจัดงานลอยกระทงสิบเอ็ดวันในปีนี้
ของจังหวัดแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมา

นี่เงินสะพัดเข้าจังหวัดไม่ต่ำกว่าห้าร้อยห้าสิบล้านบาทเลยนะคะ
ส่วนค่ำคืนนี้ถ้าไปลอยกระทงเดี๋ยวจะได้ดูจันทรุปราคาด้วยนะ
ส่วนเรื่องความเชื่อจะอาบน้ำจันทร์ได้ไหม
ในคืนวันเพ็ญแบบนี้เดี๋ยวหมอช้างมาบอก
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมเราเชิญชวนผู้ชมไปลอยกระทงด้วยกัน

ถ้าพร้อมแล้วเราจะหยิบกระทงไปลอย

แล้วจะได้เห็นชุดของพวกเราแบบเต็มตัวด้วย

คุณผู้ชมฮะขอเราสองคนนะไปท่าน้ำหน่อย

แล้วคุณผู้ชมสามารถลอยพร้อมกับเราได้นะครับ ค่ะ

แฟนไทยรัฐทีวีทุกคนเลยค่ะ
ขมาลาโทษพระแม่คงคาด้วยนะครับ

กระทงน่ะหลงทางแต่ใจบางน่ะหลงคุณผู้ชม

สุขสรรค์วันลอยกระทงกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ